แต่ก่อนที่หญิงไก่จะไปรับทราบข้อกล่าวหาที่สนประชาชื่นเมื่อวานนี้
หญิงไก่เขาก็ลงพื้นที่ไปทำบุญไปเดินสายทำบุญเลยค่ะคุณผู้ชม
แล้วก็ไม่ได้มีการสะทกสถานอะไรเพราะว่ายังไปร้องเพลงไก่จ๋าอยู่เลย
คนแชร์เมื่อวานนี้นะแชร์รึ่มเต็มฟีดเต็มอะไรเลยว่าอ้าวหญิงไก่ไปร้องคาราโอเกะ ยังไง อืม
คุณผู้ชมไปดูภาพกันหน่อยมีคลิปนะคะสำหรับหญิงไก่ที่ยังคงร้องคาราโอเกะอยู่อย่างสบายใจค่ะ
คุณผู้ชมนี่แหละเมื่อสักครู่นี้เป็นคลิปวิดีโอที่สื่อมวลชนได้รับส่งต่อมานะ
จากคนสนิทของหญิงไก่ค่ะเป็นโอ้โหยังร้องเพลงล้านลาอยู่
กับคดีที่เกิดขึ้นเลยนะส่วนความเคลื่อนไหวตลอดทั้งวัน
ไปทำบุญไหว้พระโดยเฉพาะวัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหารหรือวัดใหญ่ซึ่งเป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธชินราชพระคู่บ้านคู่เมืองชาวพิษณุโลก

หญิงไก่เล่าให้ผู้สื่อข่าวฟังนะคะว่าที่พิษณุโลกนี้เองก็เป็นจุดเริ่มต้นของ
ข่าวหญิงไก่ที่มีผู้สื่อข่าวไปพูดว่าหญิงไก่โชว์เครื่องเพชร
หญิงไก่แจกทุนการศึกษาสร้างวัดบอกว่าเป็นเงินของตัวเองทั้งนั้น
ทุกคนก็เรียกว่าหญิงไก่บางคนก็เติมว่าคุณหญิงไก่
ซึ่งไม่ได้สนับสนุนแต่คนเรียกกันเองว่าคุณหญิงไก่
ก็เลยห้ามไม่ได้แล้วแต่ศรัทธา
คือมีบางคนเขาบอกว่าเป็นคุณหญิงบ่าวตั้งให้บ้าง
บางคนก็นึกว่าเอ๊ะจริงเขาชื่อหญิงไก่ชื่อเล่นชื่อหญิงไก่หรือเปล่า
แล้วก็เติมคุณนำหน้าเวลาเรียกชื่อคนอื่นให้สุภาพ
ก็เลยกลายเป็นคุณหญิงไก่หรือเปล่าก็มีความคิดเห็นต่างนานา
เขาก็เลยบอกว่าแล้วแต่ศรัทธา อยากเรียกอะไรก็เรียก
สื่อเรียกนางไก่ไปเลยนะไม่ได้มีหญิงไก่อะไรนะ
ก็เรียกนางไก่ไปเลยนะคะ
ทุ่มที่ผ่านมาคุณผู้ชมหลังจากหญิงไก่เดินทางกลับจากกรุงเทพ
เพื่อรับทราบหมายเรียกจากทางกองปราบรามที่โรงพักประชาชื่นนะคะ
ต้องบอกคุณผู้ชมว่าเกิดเหตุต้นโพยักษ์อายุกว่าร้อยปี
ที่หญิงไก่ไปกราบไหว้นี่แหละค่ะ
หักโค้นลงมาแบบถอนรากถอนโคนเลย
คนก็เลยลือกันว่าอะไรรู้ไหมบอกว่าลางร้ายอาเภษ
เพราะหญิงไก่ไปสาบานเอ้า

ก็เลยเกิดอาเภษเป็นลางร้าย
ต้นไม้หักโค้นและต้นไม้นี้อายุเป็นร้อยปีคุณผู้ชม

ก็เลยนำกำลังพลไปช่วยกันตัดต้นไม้
แล้วก็เคลื่อนย้ายต้นไม้เป็นต้นโพยักษ์นี้นะคะ
ฝนตกหนักต้นไม้อาจจะรับกิ่งก้านไม่ไหว

มีร้านค้ามีรถยนต์ได้รับความเสียหายเท่านั้น
แต่ชาวเน็ตเขาบอกว่าไม่ใช่
อาเภษก็หญิงไก่ไปบนบานไปไหว้
ไปบอกเลยว่าโอ้โหเนี่ยสาบานว่าพูดจริงนะ
ใครที่ก่อเหตุลักษัพก็ขอให้มีอันเป็นไป
ก็เลยอาเภษต้นโพหักโค้นอย่างที่เห็น
คุณผู้ชมคิดยังไงเหตุธรรมชาติหรืออาเภษ
ก็คุยกันได้นะส่งข้อความมาคุยกัน